เป็นเรื่องที่ทัชใจคนที่เป็นธาตุแมวมาก

บาททั้งเนื้อทั้งตัวเอาไว้ใช้ถึงสิ้นเดือน
ครับแต่ไปเจอแมวพิการ
ทำยังไงอยากรักษาแต่ผมไม่มีเงิน
นั่งร้องไห้ขอคนมาช่วยน้องแมวหน่อยน้ำตาลูกผู้ชายไปดูครับ
มีเงินอยู่ ห้าร้อยบาท กินถึงสิ้นเดือน ผมจ่ายค่ายามันไปแล้ว จะมีใครใจดีเอามันไปเลี้ยงไหมครับ ดูก่อนนะครับมันขามันเดินไม่ได้มันพิการครับ
โอ้ร้องไห้ใหญ่เลย โอ้ คุณเชคุณเชคือรักแมวมากแต่แบบ ทั้ง ผมมี อยู่ห้าร้อยต้องใช้ถึงสิ้นเดือน โอ้น้อง เลยครับ เห็นมัน นอนเจ็บอยู่ผมเลย
แล้วแมวมันเป็นอย่างนี้เขาก็ร้องไห้ก็อธิบายอัดคลิปกันไป ค่ะ

คุณเชหรือว่าคุณอรุณล้ำเลิศเนี่ยเขาไปเจอแมวตัวนี้นะฮะคือมันอยู่ข้างทางข้างถนน
ตอนไปเจอมันมีอาการชักกระตุกเขาก็ไม่รู้แมวใครนะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่เขาสงสาร
นี่ดูดิมันแบบตัวมันเก่งนะดูตะเนี่ยเห็นไหม
มันมันบาดเจ็บแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่รู้เป็นแมวใครเหมือนกัน
แต่เขาสงสารเหมือนพิการแล้วมันก็เดินไม่ได้
ก็เลยเอาไปหาคุณหมอที่คลินิกนะ
แล้วโอ้โหแน่นอนเอาไปคลินิกมันต้องมีค่าใช้จ่าย
แต่คุณเชบอกว่าคุณหมอผมอยู่ห้าร้อยทำยังไงดีอะ
คุณหมอสัตวแพทย์ก็บอกคุณเชกลับมาว่า
คุณเชแมวตัวนี้มันน่าจะถูกกระแทกที่กระดูกสันหลังอย่างแรง
จนเป็นอมภาษณ์ครึ่งตัวล่างไปแล้วนะ
มันเดินไม่ได้นะดูดิมันฉี่ไม่ได้คุณหมอต้องบีบออกมาอย่างนี้
คือต้องบีบให้มันวันละสองครั้งเพราะมันฉี่เองไม่ได้
แต่เนื่องจากคุณเชเขาก็ไม่ได้มีเงินไม่สามารถจะเลี้ยงมันได้
แล้วก็ทิ้งมันไม่ได้ เลยกลายเป็นความทรมานใจเงินก็ไม่มี
จะทิ้งมันก็กะไรอยู่ทำยังไงดี
ก็เลยนั่งอัดคลิประบายความในใจร้องไห้ร้องห่ม
อยากจะหาคนใจบุญหาบ้านให้มัน
คุณผู้ชมแล้วก็มีคนดูคลิปนี้เยอะชื่นชมในน้ำจิตน้ำใจของเขา
ระดมทุนช่วยเหลือตอนนี้ได้เงินมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว
ในการที่จะไปรักษาเจ้าแมวตัวนี้ สุดท้าย
มีคนหนึ่งที่เข้าไปดูชื่อว่าคุณสุนิสาติดต่อไปหาคุณเช
คุณเชดิฉันนี่ขอรับแมวไปเลี้ยงได้ไหม

เหมือนกันคือเดี๋ยวแล้วคุณสุนิสาขับรถไปหาคุณเชเลย

ใช่เอาไปเลี้ยงเดี๋ยวจะรักษาให้ดีเลย
ซึ่งคุณเชก็เลยแบบโอ้โห
เชื่อไหมคุณเชมีจิตใจที่ดีมาก
กดเงินทั้งหมดที่คนบริจาคมาเนี่ย
มอบให้กับคุณสุนิสาแล้วเอาไปรักษาแมวตัวนี้ต่อ

หมื่นเจ็ดคุณเชไม่เก็บไว้แต่บาทเดียว

เพราะถือว่าคนที่บริจาคมาต้องการช่วยแมวจริง

ไปฟังเสียงไปดูบรรยากาศช่วงนี้สิ
หรอครับ ไม่เป็นไรครับ เอานี้ไปรักษาค่าพยาบาลมันนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผม เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
หมดฮะอันนี้คือยอดของน้องมันทั้งหมดครับ
คุณสุดยอดมากเลยอะ เอาจริงนะคุณสุนิสาเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินจากคุณเชนะตอนแรก

เขาตั้งใจที่จะมารับเลี้ยงรับไปเลี้ยง

เพราะคนบริจาคทำไมคุณไม่เอาเงินไปรักษาแมว
นี่ไงความตั้งใจของคนที่เขาบริจาคเขาก็อยาก

คุณสุนิสาก็รับเงินไปแล้วบอกว่าคุณ
ทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวนี้ฉันจะส่งใบเสร็จให้คุณดูทั้งหมดเลยนะ

คุณสุนิสามอบเงินส่วนตัวกลับไปให้คุณเช สองพัน บาท เพราะ ไม่ได้เกี่ยว เงินส่วน ตัวเลยไอ้ หมื่นเจ็ดก็คือหมื่นเจ็ดสองพันโอ้อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเงินที่แบบเออบริจาคให้น้องอย่างใดเลยนะ
คือเงินส่วนตัวเขาก็ทราบว่าคุณเชนเหลือเงินติดตัวเพียงห้า
เท่านั้นนะครับโอ้โหสุดท้ายนะคุณสุธิสาขับรถพาแมวไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าโอกาสที่มันจะหายเนี่ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ไหม อุ้ยดีจัง
เป็นไปได้นะฮะแต่มันมีแผลกดทับอาจจะทำให้เดินไม่ได้
แต่ขามันก็อาจจะกลับมาใช้งานได้บางส่วนอะไรแบบนี้
แล้วก็สุดท้ายตั้งชื่อให้มันใหม่ชื่อว่าน้องปังปังเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน
เพราะที่บ้านของเขามีน้องแมวอยู่หลายตัว อาการมันดีขึ้นแล้วดูสิ อืม
เออน่ารักมากเลยนะครับ โอ้ยเออก็ปัง หายเร็วแข็งแรงแข็งแรงนะลูก
คุณเชใจคุณหล่อมาก ใช่ค่ะนี่